ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชเนี่ยดูอีกสักเรื่องกันแล้วกันนะครับ
มันมีเหตุการณ์ฆ่ากันตายในงานศพนะฮะเพราะว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
อายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ ไปร่วมงานศพเพื่อนบ้าน
แล้วก็ถูกต่อว่าว่าโอ้โหทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัยมาล่ะ
อืมก็เลยทะเลาะกับเขานะครับชักปืนยิงใส่เขาจนเขาเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โหเป็นศพซ้อนศพเลยครับทีนี้นี่ในงานศพนะครับ
เขาไปเตือนว่าเออทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ก็เลยโมโหยิงใส่เขาตายเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่สพชวางนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่เขาจัดงานศพนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลละอายอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาไว้ต้อนรับแขกเรือที่มาแสดงความอาลัยมาสวดพระอภิธรรมศพมาฟังสวดกันนะฮะ
เป็นโต๊ะในงานนะครับ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ชื่อนายสำรานนำสกุลถวายนะครับอายุห้าสิบปีนะครับ
ก็นอนอยู่ที่พื้นนะฮะในลักษณะของเลือดเนี่ยไหลเต็มไปหมดนะครับ
แล้วมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด
เข้าหน้าอกซ้ายเลยนะฮะกระสุนฝั่งในเสียชีวิตคาที่นะครับ
กระสุนปืนที่มาตรวจสอบเนี่ยคนร้ายใช้ปืนจุดสามห้าเจ็ดนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ยังจัดงานศพอยู่นี่แหละนะครับ เป็นงานศพของนาย
พีมพวัฒน์เพชรประพันธ์อายุสามสิบสามปีเมื่อคืนเนี่ย
สวดคืนสุดท้าย ส่วนตรงเนี้ยเป็นกองฟืนนะ
ที่ทางบ้านงานเนี่ย เขาก็เอามาจุดไฟเผากองฟืน
ลักษณะตามความเชื่อ ก็คือแก้เคล็ด จะได้ไม่มีใครมาตายซ้ำอีกนะฮะ
ไม่ได้เผาใครตรงนี้นะครับแต่เป็นการเผาแก้เคล็ดนะครับ
เพราะว่าศพของนายพีมพวัฒน์ที่เป็นผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
วัยสามสิบสามปีเนี่ยเมื่อคืนสวดคืนสุดท้าย
วันนี้เคลื่อนออกจากบ้านไปแล้วไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดนะฮะ
ที่วัดปลายระแนะ ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วครับ
หลังจากเคลื่อนศพออกจากบ้านไปเจ้าภาพที่งานเนี่ย
ที่บ้านเนี่ยจุดไฟเผากองฟืนนะครับที่หน้าบ้าน
เป็นความเชื่อนะครับว่าต้องแก้เคล็ดเดี๋ยวมีการตายซ้ำอีก
เพราะเมื่อคืนขนาดยังไม่ทันเผาศพเลย มีตายอีกศพหนึ่งซะแล้วถูกยิงตาย
นี่ฮะ เราได้เจอกับ ผู้ที่เขาเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับ
นายนัทพลกองกันอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่จุดไฟกองไฟหน้าบ้านเนี่ย
เนื่องจากเมื่อคืนมีเหตุยิงกันตายในงานศพชาวบ้านถือว่าเป็นลางไม่มี
ไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะมีคนตายงานซ้ำงานซ้อนกันอีกนะครับ
ก็เลยต้องทำพิธีแก้เคล็ดนะครับ ส่วนตัวก็รู้สึกสลดใจ
ที่มีการยิงกันตายในงานศพนะฮะซึ่งเป็นงานศพญาติของเขา
เดิมทีทุกคนเนี่ยก็โศกเศร้าอยู่แล้วนะก็นี่ก็ยังมาเจอเรื่องร้าย
ซ้ำเติมเข้าไปอีก แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่ฟังพระสวดเสร็จ
นายสำรานผู้ตายกับชาวบ้านห้าคนเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ
เขาก็อยู่ดื่มเหล้ากันต่อ จากนั้นนายจำเนียนศรีอ่อนวัยเจ็ดสิบสามปี
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุ ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้างานศพนะฮะ
ที่บ้านงานแล้วก็เดินตรงเข้ามาในงาน โดยไม่สวมหน้ากากอนามัย
นายสำรานผู้ตายเนี่ยเขาก็เลยพูดต่อว่านายจำเนียนไป
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องป้องกันโควิดสิบเก้าแล้วประกอบกับทั้งคู่เนี่ย
คือนายสำรานผู้ตายกับนายจำเนียนคนก่อเหตุเขาไม่ค่อยลงรอยกันอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยกลายเป็นมีปากเสียงกันทะเลาะกันใหญ่โตนายจำเนียนคนก่อเหตุ
ก็เลยชักปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่นายสำรานไปหนึ่งนัด
กระสุนเข้าอกข้างซ้ายพอดีนะครับนายจำเนียน หลังจากยิงใส่เขาแล้วเนี่ย
ก็วิ่งออกไปจากงานศพนะครับแล้วคล่อมรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะครับ
แล้วก็จะขี่หลบหนีแต่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
ช่วยกันจับตัวไว้ได้ทัน นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็จับเอาไว้ได้นะครับส่วนนายสำรานที่ถูกยิงเนี่ย
ก็เสียชีวิตคาที่นะฮะ
แค่คิดอีกทีอะพี่เพราะว่ามันจะมีคนตายเพิ่มก็คือเราไม่ทำแบบนี้
งานทั่วไปเขาไม่จุดไฟแต่ว่านี่มันเกิดเหตุด้วย ใช่
แบบว่าไม่มีเรื่องเรื่องแบบนี้เพิ่มไงพี่ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้ก็
นี่มายิงในงานเลย ยิงหน้าบ้านด้วย
ช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติได้นำศพของนายสำราน
ประกอบพิธีทางศาสนาที่สาราของวัดปลายระแนะนะฮะ
ก็ข้างศพญาติก็วางอุปกรณ์
การลงการเล่นไฮลงไฮโลอะไรไว้ด้วยอะ

ที่ก็เลยวางเอาไว้

เอาศพนายสำรานมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะฮะ

แต่เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยก็เพิ่งเผาศพของนายพีมพวัฒน์ไป
ศพของนายพีมพวัฒน์ที่นายสำรานเขาไปฟังสวดศพเมื่อคืน

พอสวดศพคืนสุดท้ายในพิมพวัฒน์เสร็จ
ก็ไปเจอนายจำเนียนแล้วก็ต่อว่าเขาเรื่องไม่สวมหน้ากากอนามัย
ก็เลยถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยครับ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
น้องชายของผู้ตายบอกว่าพี่ชายเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้สักหนึ่งเดือนนะครับ
ผ่าตัดโรคกระเพาะอาหารมานะครับ
เพราะฉะนั้นที่เขาเล่าเล่ากันบอกว่าเมื่อคืนพอสวดศพนายพีมพวัฒน์เสร็จ
แล้วพี่ชายยังไม่กลับนั่งดื่มเหล้าต่อเนี่ยเขาบอกเขาไม่เชื่อนะค่ะ
ก็พี่เขาเพิ่งหายจากผ่าตัดกระเพาะอะ แล้วจะไปดื่มเหล้าได้ยังไง นะส่วนลำดับ
การเนี่ยน้องชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเท่าที่เขารู้นะที่ไปถามถามมาเนี่ย
หลังจากที่พี่ชายเขากำลังนั่งอยู่ในงานศพเนี่ย
ก็นั่งแบบสวมหน้ากากอนามัย
นายจำเนียนนั่นแหละ ที่มาที่งานด้วยอาการมึนเมา

พี่ชายก็เลยพูดตักเตือนให้สวมหน้ากากอนามัย
แต่ด้วยความที่พี่ชายเขาเนี่ยเป็นคนพูดตรงพูดแรง
ก็เลยอาจทำให้นายจำเนียนเนี่ยไม่พอใจ ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้มันโควิด นครเนี่ยมันก็มีนะ ซึ่งผมอยู่หาดใหญ่เนี่ย นครยังเยอะกว่าหาดใหญ่อีกนะ ทำไมเนี่ยเขาเนี่ยต้องให้สวมกัน เพราะว่าเพื่อป้องกันตัวเองเมื่อเด็กเนี่ย บอกว่าเออเนี่ยนะ ทำไมไม่ใส่แมสอะ
แล้วคุณเนี่ยจะมาคิดว่าเออเนี่ยอะไรวะมึงเด็กมาสอนกูอะ
พักยกนิดหนึ่งแล้วก็จะเสี่ยมกันแล้ว
พอเสี่ยมเสร็จก็มา รอบสองนี้ ก็ด่าแม่เลย
ซึ่งจากที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วยเนี่ย
บอกว่าความจริงแล้วอดีตเนี่ยทั้งสองคน เขาก็

ผู้ตายกับคนก่อเหตุเนี่ยลักษณะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะไปเล่นไฮโลอะไรอย่างเงี้ย นะ
ซึ่งไปเล่นด้วยกันนะ เป็นเจ้ามงเจ้ามือด้วยกันแล้วมาแตกคอกันเนี่ย
ก็คงแตกคอกันจากเรื่องพนันนี่แหละนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายจำเนียนนะครับได้เจอกับลูกเลี้ยงของเขานะฮะ
เขาบอกว่า คือเขาจะเรียกผู้ก่อเหตุว่าตานะเป็นลูกเลี้ยงแต่ว่าเรียกเขาว่าตา
เพราะว่าอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว ปกติตาเป็นคนใจเย็นไม่ค่อยมีเรื่องกับใคร
อยู่บ้านเลี้ยงไก่แต่ชอบพกปืน ยิ่งเวลาออกจากบ้านกลางคืนเนี่ยต้องพกปืน
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเมื่อคืนก็ปืนที่พกประจำนั่นแหละ
เมื่อวานนี้ตาออกจากบ้านตอนหกโมงเย็นแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยช่วงค่ำ
จากนั้นก็มารู้ข่าวว่าตาเนี่ยก่อเหตุยิงคนตาย
คือตากับผู้ตายเนี่ยเขาไม่ถูกกันมาเกือบสิบปีแล้ว
สาเหตุสืบเนื่องมาจากทั้งคู่เนี่ย เป็นเจ้ามือไฮโลตามงานศพเหมือนกัน
แต่เขาจะแย่งกันเป็นเจ้ามือไฮโลในงานศพ
ส่วนภรรยาของนายจำเนียนผู้ต้องหานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยรู้ว่า
สามีกับผู้ตายเนี่ยเขาบาดหมางใจกันตั้งแต่ช่วงไหน
เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยคือความจริงก่อนจะที่จะไม่ถูกกันเนี่ยเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับ
แต่พักหลังเริ่มตีตัวออกห่างกันเธอก็ไม่ได้ถามสามีเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่ากระทิบจำเป็นวัชกายเนี่ยประมาณเกี่ยวการเสร็จสำหรับมันทัยของไม่เคยเขามีความจริงว่า
นะครับบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกับผู้ตายนะฮะแม้ว่าจะอายุห่างกันเกือบยี่สิบปี นะครับบ้านอยู่ไม่ไกลกันมากนักเวลามีงานวันในหมู่บ้านเนี่ยเจอกันตลอดก็นั่ง ค่ะ
เจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับความ
จริงก็จะชวนกันกินเหล้าแต่ว่าสุดท้ายก็ขัดคอกันอีกฮะ
ก็เลยตัดสินใจเอาปืนเนี่ยออกมายิงกันจนเสียชีวิต
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ถูกดำเนินคดีไป เจ็ดสิบสามแล้วนะ
สุดท้ายแล้วเรื่องของการพนันเนี่ยโอ้โหมีแต่เสียกับเสียค่ะ